กับผมสุทินคลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทยครับในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ก็ขออนุญาต กลับเรียนท่านประธาน วันนี้คงไม่ยาวครับ
เพราะว่า ต้องชมว่าคณะผู้เสนอเนี่ย
ก็ได้ชี้แจงได้ละเอียดเป็นที่เข้าใจ
แต่เพียงผมอยากกราบเรียนว่าการพิจารณาวันนี้เนี่ย
หลายท่านอภิปรายไปอภิปรายมา แปลเจตนากันผิด
คิดว่ามีวาระอะไร หรืออัดอั้นตันใจแล้วก็ว่ากันไปยาวเลย
ผมขออนุญาตทบทวนนิดหนึ่งว่า เรากำลังทำหน้าที่วันนี้เนี่ย
แก้รัฐธรรมนูญวันนี้เนี่ย แท้ที่จริงแล้วมันก็มาจากที่ทุกคนไปสัญญากับประชาชนไว้
ในตอนยึดอำนาจ ร่างรัฐธรรมนูญเสร็จ จะลงประชามติ
ก็บอกว่ารับไปก่อนแก้ทีหลัง
แล้วพอจะมาเลือกตั้ง ทุกพรรคก็ไปเสนอกระบอกกับประชาชนว่าจะมาแก้
แล้วไม่เฉพาะพรรคการเมืองด้วย รัฐบาลเองก็บอกเหมือนกันว่า
เป็นยติด่วนเป็นนโยบายด่วนข้อสิบสองด้วย
ศึกษาเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นวันนี้นี่ใครจะเสนอรัฐธรรมนูญเข้ามาก็ตาม
ประชาชนก็ตามพรรคการเมืองก็ตาม ทำตาม สัญญาประชาคมกับชาวบ้านไว้ทั้งนั้น
ไม่ใช่อยู่อยากมาแก้ หรืออยู่อยากจะมีเจตนา
เอามาเพื่อจะสร้างปัญหาให้กับบ้านเมือง แต่ว่าเมื่อเสนอแล้วเห็น
ตรงกันหรือไม่ตรงกันตรงนั้นมาคุยกัน แล้วจะลงมติยังไงผ่านไม่ผ่านตรงนั้น
เพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ในกระบวนการที่เราลำดับลำดับมาตลอด นะครับ
พอมีนโยบายรัฐบาลแล้วเราก็ไปสภานี้ก็ตั้งกรรมาธิการศึกษา ศึกษาเสร็จก็เอาเนื้อหามายกร่าง
พวกผมก็ยกเสนอ เสนอแล้วก็ ตก ตกแล้วฉบับประชาชนเขาก็เสนอไอล
ก็เสนอมาอีกครั้งก็ตก แล้วเราก็มาเสนออีกรอบก็ได้แก้เรื่องบัตรเลือกตั้ง
ครับ เอาละ ทีนี้ก่อนจะว่าต่อไปก็คงต้องทำความเข้าใจในความเข้าใจที่อาจจะ
คลาดเคลื่อนในเจตนากันนิดหนึ่ง ท่านสว ที่พูดล่าสุดเมื่อสักครู่
ฟังดูท่านก็อาจจะอัดอั้นตันใจอยู่พอสมควร ก็ระบาย
แต่สิ่งซึ่งจะต้องชี้แจงกันเป็นเบื้องต้นเลยก็คือว่า
ท่านพูดถึงผู้ชี้แจงว่า ไม่สุจริตใจ
ผู้เสนอนะครับ ไม่สุจริตใจ
มีวาระซ่อนเร้น รู้ทั้งทั้งที่ว่าจะไม่ผ่าน
ก็เสนอเข้ามา แล้วอาจจะนำประเด็นนี้ไปปลุกระดมข้างนอก
จริงก็ไม่ใช่ว่าผมจะต้องเดือดร้อนหรอก
ถ้าคิดแบบ เราคิดแบบทื่อ
แต่การพูดอย่างนั้นพูดถึงผู้ชี้แจงแบบนั้น
คนที่สนับสนุนคนที่จะลงมติรับสิ มันก็กระทบชิ่งไปด้วย
ก็คล้ายๆกับว่าพวกผมที่จะลงมติรับหลักการวันนี้เนี่ย
เห็นดีเห็นงามกับความไม่สุจริตใจ
แล้วเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ เอาเรื่องนี้ไปขยายผลข้างนอก
แล้วคล้ายกับว่าพวกผมก็รู้ว่าจะไม่ผ่าน

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่โดนเฉพาะคนชี้แจงคนเสนอนะครับ
โดนไปถึงแสนกว่าคนที่เขา ร่วมลงชื่อด้วย
เหมือนกับเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเหมือนกับเขาจะไม่สุจริตสุจริตใจด้วย
แล้วคนที่จะลงมติวันนี้ก็ต้องคิดหนัก
เพราะฉะนั้นผมต้องอธิบายนะฮะอธิบายว่า วันนี้เนี่ย พวกเราทำหน้าที่นี้เนี่ย
ผมมีเหตุผลว่าอะไรคือสิ่งซึ่งพวกเราจะต้องลงรับไม่รับวันนี้
ซึ่งรอฟังพวกผมนิดหนึ่ง
แล้วเรื่องหนึ่งจะต้องชี้แจงเบื้องต้นเลยก็คือ
กล่าวหากันทั้งวัน ว่าพวกเราไม่เห็นไม่เคารพสิบหกล้านเสียง
ที่เขาลงมติประชามติผ่านร่างนี้มา
ย้ำอีกทีนะครับว่าการจะแก้คราวนี้
เหมือนกับเราไม่เคารพสิบหกล้านเสียงเพราะเขาทำประชามติ
รับเรื่องนี้มาแล้วมาแก้ทำไม
แก้ก็เท่ากับว่าไม่เคารพสิบหกล้านเสียง
ผมว่าต้องทบทวนนิดนึงนะ คิดใหม่
ใครไม่เคารพกันแน่ ใครไม่เคารพสิบหกล้านเสียงกันแน่
ผมว่าคนที่ไม่ยอมรับการแก้ไขนั่นแหละ
ปิดประตูตั้งแต่ด่านแรกไม่เคารพ ทำไมครับ
ท่านไปคิดแทนเขาได้ยังไงว่าสิบหกล้านเสียง

ผ่านมาแล้ววันนี้ห้าปี รับนูลใช้ไปแล้ว
เขาอาจจะแก้แทบตายก็ได้
คิดได้ยังไงว่าเขาจะไม่อยากแก้
หรือดีไม่ดีในสิบหกล้านเสียงอาจจะอยู่ในแสนกว่าคนที่เขาเซ็นมาวันนี้ก็ได้
ไปตีรวดอย่างนั้นได้ยังไง
เอาแล้วถ้าแบบนี้จะต้องทำไงดี

วันนี้ถ้าเคารพสิบหกล้านเสียงนั้นเนี่ย
ลองผ่านฉบับเอารัฐมนูลผ่านเชื่อวันนี้
ผ่านวาระสองวาระสามกลับไปให้สิบเอ็ด สิบหกล้านเสียงพิจารณาอีกทีสิ
เพราะอย่างไรก็จะต้องกลับไปทำประชามติอยู่ดี
วันนี้ถ้าผ่านนะครับ สมมุติผ่านวาระรับหลักการปั๊บ
วาระสองวาระสามผ่าน
ไม่ใช่ว่าเราจะละเลยหรือทอดทิ้งคนสิบหกล้านเสียงนะ
ร่างที่ผ่านวันนี้ต้องกลับไปให้สิบหกล้านเสียงทำประชามติ

เมื่อปีห้าเก้ามันดีแล้วเขาก็ลงมติไม่ผ่าน
ไม่ผ่านก็ตกจบ
แต่ถ้าเขาบอกว่าเออคุณแก้มาใหม่ถูกต้องแล้ว
เพราะฉันลงมติไปคราวนั้นปีห้าเก้า
ฉันก็คิดว่ามันจะใช้ได้พอไปใช้แล้วมันไม่ได้เรื่อง
ทูลเสนอมาฉันเห็นชอบผ่าน
ก็นี่ไงครับคือเคารพสิบหกล้านเสียง
แต่นี่ถ้าสมมุติว่าท่านปิดโอกาสวันนี้นะ
ปิดโอกาสเลยว่าตกตั้งแต่วาระแรกนะ
นี่ต่างหากคือปิดโอกาสคนสิบหกล้านเสียงไม่เคารพเขา
ผมถึงบอกว่า หนทางที่ดีที่สุดสำหรับรัฐธรรมนูญเนี่ย

ถ้าเขาเราท่องกันจังว่าผู้องค์สถาปนารัฐธรรมนูลคือประชาชน
ใจผมแล้วนี่มายังไงก็มาเลย
วาระแรกสภาจะผ่านให้
วาระสองแก้เท่าที่เราเห็นแก้ให้
วาระสามผ่านให้เลย แล้วไปตัดสินกันตรงไหนครับ
องค์สถาปนารัฐธรรมนูลสิคือประชามติ
เพราะฉะนั้นวันนี้แค่วาระแรกปัดตกปัดตกปัดตกนี่

ผมถึงกลับเรียนว่าตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกันใหม่

ทีนี้เหตุผลอะไรที่ผมเองต้องจะรับหลักการวันนี้

ทำไมพรรคร่วมฝ่ายค้านต้องรับ
มีเหตุผลที่ลำดับลำดับกันมาแล้ว

พรรคเพื่อไทยเองและพรรคร่วมฝ่ายค้านเองเนี่ย
วันนี้เพื่อจะตอกย้ำและแสดงจุดยืนของเรา
ที่รับร่างนี้เพราะตอกย้ำและแสดงจุดยืนของเรา

จุดยืนคือ เราพูดตลอดว่ารัฐมนูลฉบับนี้ไม่ดี
มีข้อบกพร่อง เราจึงต้องแก้

เราก็ยืนยันชัดเจนมาตลอดว่า
รัฐธรรมนูลที่ดีนี่ต้องเป็นรัฐธรรมนูลที่ประชาชนยอมรับ
จะให้ได้รับการยอมรับก็ต้องประชาชนเขียน

เพราะฉะนั้นในคราวแรกเราจึงได้มีการนำเสนอให้ประชาชนมาเขียนคือตั้งสสร.

โอกาสที่มันใกล้เคียงกับประชาชนเขียนมากที่สุด

ก็มีใกล้เคียงที่สุดก็มีไอลอแล้วก็ตกแล้ว
แล้ววันนี้ก็มีร่างนี้แหละ ที่เข้ามา

แม้เราไม่ได้ตั้งสสรแต่ประชาชนเขายื่นเข้ามา

เพราะเชื่อว่าการจะเขียนรัฐธรรมนูลที่ดีนั้นเนี่ย

คนเขียนให้เราต้องเขียนเป็นประชาชน
เพราะมันเห็นกับตาเลยวันนี้

สิ่งหนึ่งซึ่งประชาชนอยากแก้

เพราะคนแก้คือคนได้รับผลประโยชน์ผลกระทบ
นั่นก็คืออำนาจสว

ท่านสวท่านสุดท้ายที่อภิปราย

ยื่นเข้ามาทั้งที่รู้ว่าแก้ไม่ได้

ครับสั้นครับ ท่านผู้อภิปรายพูดซ้ำสองครั้ง

ผมไม่มีน้อยอกน้อยใจเลยเลย

ท่านจะพูดอะไรก็เชิญพูดนะครับครับครับ

ท่านประธานครับผมเป็นครูผมก็วิเคราะห์ทางจิตนั่นแหละ

ก็ ท่านก็บอกว่า ต่อครับ
ท่านบอกว่าทั้งที่รู้ว่าไม่ผ่านก็เสนอ

ที่เขาวิจารณ์ว่าจะไม่ผ่านเพราะอะไร
ที่สังคมวิจารณ์ว่าจะไม่ผ่านเพราะอะไร

คุณไปจะไปยุบสวไง

นี่คือเหตุผลมากที่สุดที่สังคม

ก็คือฐานคิดว่ามันไปแตะผลประโยชน์เขาสิ

ทบอย่างนั้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นสวก็ไม่ให้ผ่านแน่

เพราะคุณไปปลดสว ไปแตะผลประโยชน์เขาสิ แล้วมันก็ชัด นี่ผมไม่ได้เจตนานะ วันนี้สองวันเนี่ย
วันนี้วันหนึ่งเต็มๆนี่ท่านประธานครับหรือก็ที่ผ่านมาก็แล้วแต่ ท่านสวท่านก็ขึ้นมาพูด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไอ้พูดเรื่องจะยกเลิกสวนี่แหละ มันมีธรรมเนียมปฏิบัติ

ของสมาชิกในที่ประชุม

แล้ววันนี้ทั้งวัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา

ถ้าชาวบ้านทั่วไปก็จะมองยังไง

เหตุผลที่เรารับจริงวันนี้คือ
หนึ่ง ยืนยันเจตนาของเราว่า

เราคิดว่าใช้ไม่ได้ต้องแก้

และหัวหน้าพักผมพูดชัดเจนชลนานศรีแก้วท่านชลน่าน

ในข้อบังคับไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามา

ให้ประชาชนเขามานั่งเป็นกรรมธิการด้วย
นี่คืออยากให้ประชาชนเข้ามาเขียน

ข้อที่หนึ่งที่เรายืนยันว่าเราต้องรับ

เราก็ยืนยันของเรามาอย่างนี้ตลอด
แล้วใครคนไหนถ้าจะยื่นเข้ามาอีก

แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเห็นดีเห็นงามหมดทุกเรื่องนะ

มีบางเรื่องที่จะมีปัญหาในทางปฏิบัติ
แต่เรามาบวกลบคูณหารกันแล้วนี่

ไอ้ที่ไม่ดีก็ไปว่ากันในวาระสอง
จะไปตัดไปทอนไปแก้ตรงนั้น
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับทุกเรื่องนะ

หรือพวกฝ่ายค้านเองไม่ใช่จะเห็นดีกันทุกเรื่องบาง

แต่วันนี้มันเป็นเรื่องของประชาชน

เพื่อนสมาชิกคุยกันมาทั้งวันเนี่ย

ไอ้บัตรสองใบเป็นใบเดียวก็เราก็คิดว่า

แล้วก็เรื่องอีกหลายเรื่องที่จะไปแตะตรงนั้นตัดตรงนี้เนี่ย

เราพูดอภิปรายกันวันนี้ประหนึ่งว่า
นี่เป็นวาระสามแล้วจะแก้ไม่ได้

มันไม่ได้แล้วมันผิดมันตรงนั้นตรงนี้

ส่วนรายละเอียดไปว่ากันในวาระสอง

เพราะฉะนั้นสิ่งหลายสิ่งซึ่ง

เพื่อนผมสมาชิกผมก็พูดกันหมดแหละ
โดยเฉพาะอำนาจของสวควรตัดไหมสภา

โลกนี้มันก็มีทั้งหนึ่งสภาสองสภา

แต่สำคัญว่าประเทศไทยควรจะมีกี่สภา

แล้วทำไมจะต้องมีหนึ่งสภา

ผมก็คิดว่าแต่ไหนแต่ไรมามันก็มีสอง
แต่ไม่ใช่แปลกหรอกต้นต้นสมัยแรกๆเนี่ย

แต่วันนี้พอจะเป็นสภาเดียวตอนแรกผมก็ไม่เห็นด้วยนะ
แต่พอมาดูไปดูมาจริงแล้วมันมีที่ไปที่มามันมีเหตุผลอยู่

มันไม่มีอะไรที่จะต้องยึดติด

ก็แรกเริ่มเดิมทีมันเขาเรียกสภาสูงสภาต่ำ
ประชาชนคนไทยเราก็มองว่ายัง
ไม่มีความรู้ยังขาดประสบการณ์
ไปเลือกสอสอมาอาจจะได้สอสอที่ไม่มีความรู้

สภาสูงต้องคัดเอาคนที่มีคุณวุฒิ

ชอบถูกต้องในยุคนั้น

วันนี้นี่ท่านประธานที่เคารพครับ

ว่าสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภาวันนี้
เอาเช็ควุฒิการศึกษาก่อน

แล้วเช็ควุฒิภาวะสิครับ

ผมสมาชิกวุฒิสภานะ
ให้ประชาชนทางบ้านดูนะ

แยกออกไหมว่าใครเป็นสสใครเป็นสว
บางคนยังอบตด้วยซ้ำไป
ถ้าดูลีลาดูจังหวะ
เพราะฉะนั้นเมื่อโลกมันเปลี่ยน

วุฒิเท่ากันคุณวุฒิเท่ากัน

ข้อนี้จึงไม่จำเป็นต้องเป็นข้ออ้าง
ในการมีสภาสูงอีกแล้ว

เฉพาะประเทศไทยนะไปอ้างที่อื่นไม่ได้
สวนี่โดยหลักการทั่วโลก

ทวงดุลตรวจสอบรัฐบาล

ถ้ายังทำหน้าที่นั้นได้ดีก็คงไว้

มันก็ชอบที่จะ ไม่มี

ย้อนกลับไปนะไม่ใช่เฉพาะชุดนี้นะ

ก็ผู้ทรงคุณวุฒิจริงจากกองทัพนั้นกองทัพนี้
จากอธิบดีกรมนั้นจากมานั่งเต็ม

ก็บอกว่าชุดนั้นต้องมีคุณวุฒิวัยวุฒิ
แล้วถามจริงถ่วงดุลกับรัฐบาลไหม

เมื่อก่อนนั้นเนี่ยค้ำรัฐบาลอย่างเดียวรู้กันทั้งโลก
สวเราตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาไม่ได้ทำหน้าที่ในการถ่วงดุลรัฐบาล
ถ่วงดุลอะไรหรอก ก็มาค้ำรัฐบาล

เพราะฉะนั้นหลายท่านวันนี้ขึ้นมาพูด
ว่าเรากล่าวหา เราด่าเราโขกเราสับ
ท่านครับ ผมเคยพูดตรงนี้นะ
ไปเปิดเทปดูคลิปผมมีว่อนเลย
ผมบอกว่าผมชื่นชมเคารพนับถือท่านสว
หลายท่าน เยอะ
ท่านมีเกียรติยศเกียรติภูมิรับใช้ชาติมานาน

ท่านดันมาเกิดกับรัฐมนูลฉบับนี้เอง
กระบวนการสัญหาเขาไม่ยอมรับโลกไม่รับ

พอท่านมาเกิดและที่มาท่านมาอย่างนี้
ท่านก็เกียรติภูมิท่านก็ลดลงแล้ว
ผมก็พูดตรงนี้นะ ด้วยความเห็นใจนะ

มาปฏิบัติหน้าที่ปั๊บมันก็กำมุนาวัตตีโลโกสิ
ทำอะไรไว้คนสังคมรู้
เพราะฉะนั้นสัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรม
แล้วถามว่าที่พวกผมโขกผมสับวันนี้เนี่ย
ที่ว่ากันมาทั้งวันเนี่ยจริงเราก็พูดด้วยเจตนาบริสุทธิ์
ถามว่า พวกเราพูดเฉพาะเราไหม
เกินจริงไหมที่บอกว่าสวไม่ควรมี
สว สืบทอดอำนาจสว เป็น อะไรเนี่ย

ผู้แทนรัศดรเป็นเงาสะท้อนประชาชน
ท่านไปดูโซเชียลเนี่ย ท่านไปดูโพลทุกโพลสิ

มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่อยากให้สวอยู่ต่อ
มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ปลื้มกับผลงานท่านสว
เราคิดว่าเราพูดสอดคล้องกับประชาชนและสังคมนะ
ถ้าสังคมยังชมท่านตึมตึมตึมแล้วพวกเรามาด่าท่าน
หรือพวกเรามาโขกมาสับท่านเนี่ย
อย่างนั้นสิเราแกล้งท่านเราอคติ

ท่านเปิดใจกว้างแล้วดูสังคมเขาดิ
ง่ายนิดเดียวสมัยทุกวันนี้ไม่ต้องไปส่องกระจกหรอก
เกิดเข้าไปในเฟสเข้าไปในอะไรก็ตาม
เขามองท่านไม่ดี เขาไม่ปลื้ม
ตรงนี้ไงที่พวกผมบอก
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอย่าคิดว่าพวกผม
มโนหรือคิดอคติแล้วต่อว่าท่านฝ่ายเดียวเลย

เรามาทบทวนดีไหมว่า

ต้องยอมรับนะอย่าว่าแต่เหลือสภาเดียวนะ
ในอนาคตอาจจะไม่มีสภาเลยนะ

ระบบโซเชียลระบบสังคมมันขนาดนี้นะ
มันโหวตมันแสดงมติผ่านกฎนิดเดียว

จะโหวตกฎหมายแต่ละฉบับนี่
อาจจะมีการสร้างระบบกดกันทั้งบ้านเลย
เอาแล้วรัฐมนูลฉบับนี้ผ่านไม่ผ่าน

ในอนาคตสิบปีอาจจะมีคนออกแบบระบบ
ไม่ต้องมีสภาผู้แทนไม่ต้องมีสักสภาเลย

ประชาชนทางบ้านกดเลยมันมาขึ้นหน้าจอที่สภา
ไม่ต้องมีคนมากินเงินเดือนเลย
อย่างนี้มันก็เป็นไปได้อย่าไปติดยึด

วันหนึ่งถ้าเขาบอกว่าไม่ต้องมีสภาผู้แทนแล้ว

กดบัตรโดยตรงเลยโหวตมาจากบ้านเลยนี่

นี่คือเหตุผลในการที่จะมีสภาเดียว

ยุทธศาสตร์ชาตินี่ถามว่าจำเป็นต้องมีไหม

ประเทศหรือองค์กรใดก็แล้วแต่
มันจะพัฒนาองค์กรจะเดินไปต้องมียุทธศาสตร์

ถูกนำมาใช้เพื่อการอื่น

มากกว่าผลดีเช่น
เป็นหนทางให้เกิดความเหลื่อมล้ำ

คนกลุ่มหนึ่งมานั่งเขียนยุทธศาสตร์อีกคน
กลุ่มหนึ่งไม่ได้มาเขียนแล้วออกมามันเป็นผลร้าย

เรามาเบี่ยงเบนบิดเบือนมานี่

ก็ไม่จำเป็นต้องลอกแบบประเทศอื่น
ก็เพราะมีนี้หรือเปล่าครับท่านประธานครับ
ความเหลื่อมล้ำมันถึงสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
ก็มันมองไปแล้วก็มันเริ่มต้นจากคนไปนั่งเขียน

เพื่อนผมพูดแล้วชาวบ้านไม่ได้ไปนั่งหรอก
เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้ ผมว่ายกเลิก
หรือถ้ายังมีประโยชน์ไอ้ยี่สิบปีมันนานไปไหม

ก่อนที่ปีที่แล้วนี่สองปีที่แล้วไม่มีโควิด
แผนมันก็เป็นแบบนี้พอมีโควิดมาปั๊บ

ถ้ามีอุปสรรคยกเลิกมันเสีย
หรือ ถ้าไม่ยกเลิก เอาออกจากรัฐธรรมนูญแล้วนี่
เขียนในกฎหมายอื่นเอาไว้ที่อื่นก็ได้
ถ้าเอาไว้ในรัฐมนูลมันทื่อ มันแก้ยากมันปรับยาก
ก็ได้ไม่จำเป็นต้องบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูล
นี่คือเหตุผลหนึ่งซึ่งผมคิดว่าควรต้อง ยกเลิก
หรือย้ายมันออกหรือปรับมันใหม่
เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องขององค์กรอิสระ
ก็พูดกันเยอะ ว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
ร่างนี้เนี่ย ไปแทรกแซง

ผู้ชี้แจงผู้เสนอท่านปียบุตร

ท่านประธานนะ ในทางปฏิบัตินะ

ที่เราปกป้องว่าอย่าเอาสอสอไปนั่ง
เอาใครไปนั่งอย่าไปแทรกแซง

ถามจริงท่านไปถามประชาชนสิวันนี้ว่า

มีใครเชื่อไหมว่าไม่ถูกแทรกแซง

วันนี้องค์กรเหล่านี้ไม่ถูกแทรกแทรง

ผมยังมองอีกคนละแบบกับอาจารย์ปียบุตรนะ

แต่ผมมองแบบลูกทุ่งนิดหนึ่ง
ถ้าไหนก็ยังมีการแทรกแซงแล้วนี่
ตั้งสอสอเข้าไปนั่งในนั่นซะเลย

นี่ ง่ายๆเลยครับท่านประธานครับ

ในการแก้ไขรัฐมนูลครั้งนี้เนี่ย
เรื่องของการยกเลิก

ถ้าเราไม่พูด

ผมจะใช้เวลาสั้นไม่มาก

ผมคิดว่าชอบทำที่จะรับก็คือ

อานัต สัญญาที่รับมาจากประชาชน
ตอน เลือกตั้ง

แล้วด้วยความเคารพ

เพื่อส่งต่อไปยังวาระสอง

มุ่งหวังที่สุดจุดหมายปลายทาง

ประชาชนไม่เฉพาะสิบหกล้านเสียงล่ะครับ
คราวนี้ สิบหก สิบห้า ล้านชีวิตเลย

คนที่มาจากประชาชนวันนี้ก็เคารพ

ถ้ามันไม่ดีจริงมันแก้ไม่ไหวจริง

เราปิดโอกาสเขาเลยซะตั้งแต่ฉบับวา
เนี่ย เรามีน้ำใจกับเขาไหมเราเคารพเขาจริงไหม แล้วจะ
ไหลเลยไปจนถึงผ่านวาระสามลงประชามติไปนี่มันเสียหายอะไร
แล้วยิ่งดีซะอีกก็คือนั่นคือการไปเคารพแทบเท้า
ประชาชนหกสิบห้าล้านชีวิตให้เขาลงประชามติ
ด้วยเวลาที่จำกัดเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ